เดี๋ยวไปหาอาหารขึ้นชื่อของคนไทยกันบ้าง

อีกอย่างหนึ่ง ถูกต้อง ผัดไทย ผัดไทย
ผัดไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาหารต้นตำรับของคนไทยเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ร้านที่จะพาไปทานร้านนี้เนี่ยเป็นร้านผัดไทยระดับตำนาน
ขายมายาวนานเก่าแก่มากแล้วก็รสชาติเนี่ยเด็ดมากจริง
ถึงได้อยู่มาอย่างยาวนานสามชั่วอายุคนแบบนี้

หลายคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินวลีเด็ดว่า
ถ้ามาแต่มาตรังเนี่ยนะมาแต่ตรังไม่หนังก็โนราถูกไหม
ต่อมาไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่ามาตอนนี้พูดแค่นี้ไม่ได้แล้ว
มาที่ตรังต้องมาชิมผัดไทยกุ๊ก
ร้านนี้นั่นเองผัดไทยกุ๊กกุ๊กนี่แหละค่ะ
ร้านผัดไทยกุ๊กเนี่ยนะคะเขาขายผัดไทยมาเจ็ดสิบปีแล้ว
ทำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาจนรุ่นแม่
แล้วก็สืบทอดมาจนรุ่นลูกนี่แหละค่ะ
เขามีเอกลักษณ์ก็คือเส้นเนี่ยเส้นผัดไทย
มันจะเหนียวนุ่มและไม่จับเป็นก้อน

คุณนึกออกไหมผัดไทยเนี่ยความอร่อยมันต้องอยู่ที่เส้น

ถุดิบอื่นทางร้านก็เลือกแต่ของที่มีคุณภาพ

เพราะว่ามันจะให้รสชาติที่เข้มข้น
กลมกล่อมกว่าการใช้น้ำตาลสายขาว
สูตรเด็ดความอร่อยอีกอย่างก็อยู่ที่

ผัดไทยเนี่ยนะถ้าไม่ใส่มะขามเปียกเนี่ย
ถือว่าผิด ถือว่าไม่อร่อยเลย
ทางร้านเนี่ยเขาจะเคี่ยวซอสเองนะคะ

จากแหล่งที่ผลิตมะขามเปียกโดยตรง
เพื่อที่จะได้ความสดใหม่

ร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรส
อร่อยจากรสมือของคนทำจริงเลย
อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านก็คือ

ผัดไทยก็ต้องมาคู่กับหอยทอดนะคะ
ร้านนี้ก็คือหอยทอดวิศวะเขาบอกแบบนี้สำหรับเมนูนี้นะได้ความ
คิดมาจากคุณกุ๊กที่เป็นเจ้าของร้านคุณกุ๊กเขาจบปริญญาตรีสาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ

ก็เลยเอาชื่อคณะมาตั้งเป็นชื่อเมนู
เป็นหอยทอดวิศวะเท่านั้นเองนะคะ
ก็เลยกลายเป็นที่ติดหูของลูกค้าในย่านนั้น
โดยร้านกุ๊กเขาจะขายแค่สองอย่าง
ก็คือหอยทอดกับผัดไทย

แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะขายสองอย่าง

วันหนึ่งจะขาย๒๐กิโลกรัม

ถ้าพิเศษหน่อยก็สี่สิบห้า ห้าสิบบาท
ส่วนหอยทอดห้าสิบบาท
ร้านตั้งอยู่ใกล้กับสี่แยกต้นสมอตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เปิดตอนเย็นนะคะสี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
ใครอยากจะไปทานร้านผัดไทยกุ๊กกุ๊กอร่อยระดับตำนานแบบนี้นะคะ

ร้านนี้เขาขายอยู่สองอย่าง

รู้แล้วย้ำจังเลยอะ
ก็กลัวคุณไปแล้วสั่งอย่างอื่น

กุ้งสดก็ได้หรือเป็นผัดไทยธรรมดาก็ได้นะ
น่าทานนะบางคนก็ชอบทานแบบผัดไทยธรรมดาอย่างดิฉันอะ
ตอนเด็กก็จะชอบทานผัดไทยธรรมดาที่ไม่ใส่กุ้ง
พอโตขึ้นมาบอกไม่เอาเส้นเอาแต่กุ้ง
มันก็จะเป็นผัดไทยไหมล่ะ

ถ้าไปสั่งอย่างนี้มีเรื่องกับแม่ค้าแน่
ไม่แต่อย่างที่น้องใบตองบอกบางทีกินผัดไทยแล้วก็ผัดไม่ต้องใส่อะไรเนี่ย
แค่น้ำซอสมะขามเขาก็อร่อยแล้ว

อยู่ที่เครื่องปรุงแล้วร้านนี้เขาไม่ใส่ผงชูรส